ที่ฝางเชียงใหม่โอ้โห

เดี๋ยวไปดูสภาพกันหน่อยค่ะ มาได้ครับไปมาได้น้ำท่วมขนาดเลย อันนี้คณะกำลังจะเข้าไปช่วยเจ้าของบ้านนะครับ คาดว่าคงติดอยู่ข้างในนะครับ เนี่ย อ๋อ ดูสิดูสิ ทั้ง เพิงเนี่ยไปตาม อุ้ยคุณน้ำมันค่อนข้างแรงเลยนะเอาจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำหมดเลยอะค่ะ หลายบ้านนะคะ หลายหลังเลย เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สี่
บ้านท่าหัดหมู่ห้าบ้านต้นพึ่งแล้วก็หมู่เจ็ดบ้านต้นพึ่ง

ส่วนที่บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นที่อำเภอฝาง

ก็ต้องช่วยขนของขึ้นที่สูงก่อน

เมื่อเช้าเข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือน

โป่งน้ำร้อนม่อนปิ่นระดับน้ำเนี่ยนะคะ

ที่อบตเนี่ยก็รวมถึง

สาขาฝางไปสำรวจความเสียหาย
ช่วยเหลือเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ

เกิดขึ้นเพราะว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน

จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย

รวมถึงจะมีคลื่นลมแรงที่ทะเลอันดามันด้วย
ก็จะมีผลกระทบนะคะ เจ็ดถึงเก้า